คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ที่เกิดขึ้นที่ระยอง
ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านคนเดียวภาวะเลย
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่รอบตัวบ้านเลยนะ
ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีเธอดูกล้องวงจรปิด
มีผู้ชายมาเดินวนเวียนอยู่รอบบ้าน
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ไม่ไปไหนจนถึงเช้า
ผู้หญิงซึ่งเป็นคุณหมอแอบซ่อนอยู่ในตู้ด้วยความกลัว
กลัวสิคุณ ทั้งคืนโทรหาตำรวจตำรวจไม่มาสักที
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดในช่วงพีค
ที่ผู้ชายคนนี้ที่มาบุกบ้านและเอาอะไรบางอย่างเนี่ย
ทุบกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
หมอเย็บแผลเลย เรากัดขาหน้า ว่าถึงว่าบางคนชอบหมาบางคนชอบแมว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ระทึกเกิดขึ้นทั้งคืนนะ
เมื่อกี้ขอดูคลิปเมื่อกี้ที่นอนอยู่หน้าบ้านก่อน
คลิปเมื่อกี้ที่นอนอยู่หน้าบ้านเป็นคลิปแรกเลยนะ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้

ก็คือเที่ยงคืนกว่านิดจุดหนึ่งสองหนึ่งสี่เนี่ยนะฮะ
เที่ยงคืนนิดผู้ชายคนนี้จากไหนก็ไม่รู้
คนแปลกหน้านะฮะเข้ามาอยู่ในรั้วรอบขอบบ้านของผู้หญิงคนนี้แล้ว
มานอนอยู่หน้าบ้านกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้
นี่คือเวลาเที่ยงคืนนิด ค่ะ
หลังจากนั้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้อีกนะครับ
ตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีเดินอ้อมไปหลังบ้าน

ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วก็ใส่เสื้อสีขาว
ไม่ใช่อันนี้ฮะมีอีกอันหนึ่งที่อยู่หน้าประตู
ที่ภาพวงจรปิดเห็นชัดเลยนี่ครับ
ตีหนึ่งยี่สิบสองนาที เริ่มประชิดตัวบ้าน
ตอนแรกกลิ้งอยู่พอกลิ้งเสร็จอะขยับมาเข้ามาตรงนี้แทน
ตอนแรกเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตมานะ นี่ถอดแล้วนะ อ่าอ่าอ่า
กะจะเข้าไปในบ้านแบบสบาย
สักพักหนึ่งเอาหน้าไปแนบตรงหน้าต่าง
เพื่อจะดูว่ามีใครอยู่ในบ้านไหมคุณ

นี่คนในบ้านซึ่งเป็นคุณหมอผู้หญิง แอบถ่ายไว้
และนี่เป็นจังหวะที่คุณหมอผู้หญิงได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกัก
อยู่นอกบ้านและแอบถ่ายไว้ทั้งหมด
คุณหมอผู้หญิงซึ่งอยู่ในบ้านนะคุณนะ
ต้องไปหลบอยู่ซอกตู้
บอยู่ซอกตู้พยายามหาโทรศัพท์ที่จะโทรไปหาตำรวจ
เธอก็มือไม้สั่นเลยนะมือสั่นหงักเลย
หยิบโทรศัพท์ถูกบ้างไม่ถูกบ้างกดถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
เบอร์โทรศัพท์ตำรวจเอาไงดีเบอร์ไหนดี

ส่งเบอร์ตำรวจสพใกล้เคียงให้หน่อย
จนกระทั่งเธอได้เบอร์ตำรวจสพใกล้เคียง
โทรไปตอนประมาณตีสี่กว่าเพราะอะไรมันจุดพีคครับ
เดี๋ยวจะได้ดูวงจรปิดตอนตีสี่สี่สิบเจ็ดนาที
คนร้ายรายนี้นะเดินถืออาวุธอยู่ตรงสนาม
นี่ฮะ อาวุธซึ่งเป็นอะไรแข็งไม่รู้
เดินถืออาวุธอยู่ตรงสนามสักพักหนึ่งเขาสังเกตเห็นกล้องวงจรปิด
ตีสี่สี่สิบแปดเนี่ยนะเอาไม้หรือเอาอาวุธอะไรหรือเป็นโซ่ก็ไม่รู้นะ
ฟาดใช่ไหม ฟาดครับฟาดจนกล้องวงจรปิด
ตรงหน้าบ้านของคุณหมอผู้หญิง มันบิด ไปบิดมา ค่ะ นี่ไง
นี่จังหวะนี้เห็นหน้าชัดมันกลายเป็นกล้องมันเปลี่ยนทิศทางอะ
แล้วจับหน้าเขาได้ด้วยนะไอ้ตอนนี้
จับหน้าเขาได้แล้วนะฮะแล้วเขาก็ฟาดอีกทีค่ะ
จนกล้องมันบิดไปข้างบน นี่ฮะฟาดอีกทีสองทีเนี่ยกล้องมันบิดไปข้างบน
คิดดูถ้าคุณน้ำแข็งคุณขวัญหรือคุณผู้ชม

ถ้าเราดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่านอกบ้านเราเป็นแบบนี้

ครับคุณหมอเอาเรื่องนี้มาโพสต์ทั้งหมดนะฮะ

คือคุณหมอนอกจากโทรหาตำรวจแล้วนะฮะ
ให้รีบมาคือโทรหาตอนประมาณเกือบตี๕

ให้รีบมาที่บ้านของเธอรออยู่นานแสนนาน

ใช่ฮะโทรหาพ่อไปพร้อมกับโทรหาตำรวจฮะ
พ่อของเธอมาตอนตีห้าสี่สิบตีห้ากว่า
มีคลิปที่พ่อของเธอกลายเป็นพระเอก

เพราะพ่อมาไล่ผู้ชายคนนี้ออกไป

คลิปนี้ปล่อยเสียงได้ขอฟังเสียงนิดหนึ่ง
นี่แหละครับพ่อที่เป็นฮีโร่และเป็นพระเอกของหนู

ลูกสาวอยู่ในบ้านนะโทรหาตำรวจตอนตีห้า
ตีห้าสิบสามนาทีตำรวจรับสายด้วยความงวงเงียบอกจะประสานงานให้
เดี๋ยวจะเข้ามานะเดี๋ยวจะเข้ามาคุณผู้ชมรอเกือบหกโมงเช้าไม่มานะฮะ
พ่อซึ่งอยู่บ้านไกลกว่าสถานีตำรวจมาถึงก่อน
แล้วพ่อก็มาเจอคนร้ายนั่งหลับอยู่ใต้โต๊ะกินข้าว
พ่อไล่คนร้ายออกไปเหมือนในหนังเลย
เธอโพสต์ไว้แบบนี้บอกพระเอกไล่คนร้ายออกไปได้
หลังไล่คนร้ายออกไปได้แล้วนะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ว
โมง ตำรวจเพิ่งมา ยังไงคะ อ้าวมาตอนไปแล้ว
ตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์มาถึงพร้อมกับบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นเป็นคนบ้าแถวนี้แหละ
มีคนร้องเรียนบ่อยแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้
เคยจับไปขังแล้วไม่นานก็ปล่อยตัวออกมา
ไม่รู้ชื่อไม่รู้ที่อยู่อ๋อนี่ขี่จักรยานออกไป

คนร้ายขี่จักรยานเข้ามาแล้วก็ขี่หนีไป
ตำรวจบอกอ๋อก็รู้แล้วนะรู้ชื่อรู้ที่อยู่แล้วนะ

มาช้าขนาดนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะ

นะครับเพราะว่าคุณหมอผู้หญิงบอกว่า
ตอนแรกกดเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง สายไม่ว่างไม่มี คนรับค่ะ อ๋อเหรอ
ให้เพื่อนหาเบอร์ตำรวจในพื้นที่ตำรวจใกล้เคียง

พอโทรไปตำรวจงวงเงียบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หนึ่งเก้าหนึ่งก็โทรแล้วตอนแรกก็ไม่มีคนรับด้วย

คุณผู้ชมฮะคุณหมอผู้หญิงท่านนี้เอาเรื่องนี้มาโพสต์

อยู่ที่จังหวัดระยองบ้านก็อยู่ที่ระยองแบบนี้นะฮะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วนะฮะชาวเน็ตส่วนใหญ่นะ

ใครก็เดินเข้ามาได้แล้วก็ประชิดบ้านได้เลยนะครับ

สัญญาณเตือนภัยเพื่อระงับเหตุด้วย

บ้านเธออยู่ในเขตของน่าจะเป็นเขตเมืองระยอง

ดังนั้นทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อไปที่
สพเมืองระยองเป็นจุดแรกที่เราควรจะติดต่อไป

เดี๋ยวเรามาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
คอมเมนต์บอกว่าให้เธอเนี่ยจากวันนี้คือเข้าใจว่าเธอกลัว

ส่วนเราก็อยากจะรู้เรื่องราวจากปากคุณหมอเหมือนกันนะ
คุณหมอผู้หญิงท่านนี้ติดเคสรักษาสัตว์อยู่
ก็เลยยังไม่สะดวกนะครับ
เดี๋ยวเราติดต่อได้ทั้งคุณหมอทั้งฝั่งตำรวจ

เป็นห่วงเหลือเกินเวลาผู้หญิงที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวอะค่ะ